ผัวเมียคู่นี้เนี่ยคืนวันก่อนนี่ยังอยู่กันดีอยู่เลยนะฮะ
ยังเจอหน้าค่าตากันแล้วก็นอนหลับด้วยกันนะครับ
แต่ว่าปรากฏว่าล่าสุดเนี่ย
เช้าวันใหม่ชีวิตของคู่นี้ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว
เพราะว่าพอผัวตื่นมานั้นหันไปดูเมียข้าง
ทำไมเมียนอนตัวแข็งตัวซีดเลยปลุกเมียเมียก็ไม่ตื่นครับ
เมียเขาตายตายได้ยังไงตามหาคำตอบเรื่องนี้กันหน่อย
ตำรวจสนทองหล่อพร้อมกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน

มีคนเสียชีวิตอยู่ที่แคมป์คนงานก่อสร้าง
ไผ่สิงโตถนนพระรามสี่เขตคลองเตยกรุงเทพ
ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นแคมป์คนงานก่อสร้าง

คุณน้ำแข็งคุณขวัญคุณผู้ชม เก้าร้อยสามสิบ ห้องอะ
สูงสามชั้นมีคนงานอยู่รวมแล้วประมาณ หนึ่งพันหกร้อย คน
ภายในห้องห้องหนึ่งซึ่งอยู่ที่ชั้นหนึ่ง
พบศพนางสาวไอรดาอายุสามสิบเจ็ดเป็นชาวชายภูมิ
หงายอยู่บนที่นอนครับหน้าตามีรอยเขียวช้ำ
คนที่ทำให้นางสาวไอรดาเสียชีวิตก็คือผัวของเธอ
นายเจษฎาพรอายุ สามสิบสี่ ปีครับ
ไม่ได้หนีไปไหนนะรอมอบตัวกับตำรวจ
เอ๊ะ แล้วทำไมเขาทำอะไรให้เมียถึงตายได้เนี่ย
นายเจษฎาพรบอกว่าอยู่กินเป็นผัวเมียกันมากับผู้ตาย

ตัวเขากับผู้ตายทำงานเป็นรอปภ.
โดยเมื่อคืนวันที่เก้ากันยายนที่ผ่านมา

นั่งกินเหล้าที่ห้องกับเมีย
แล้วทะเลาะกันเรื่องหึงหวงและอีกหลายเรื่องมันคาราคาซังค้างคากันมา
พลั้งมือทำร้ายร่างกายเมีย
ทำร้ายไป จังหวะหนึ่ง

ก็คิดว่าเออคงไม่เป็นอะไรมาก
ตื่นขึ้นมาเมียบ่นว่าเจ็บชายโครง
แต่ก็ไม่ได้พาไปหาหมอนะครับ
ช่วงบ่ายเนี่ยผัวเมียคู่นี้ยังไปซื้อของที่ตลาดด้วยกันอยู่เลย
แล้วกลับมาก็ดื่มกินเหล้ากันอีกครั้งหนึ่ง

ทีนี้พอตื่นมาเนี่ยเวลาผ่านไปตกเย็นตื่นมา
ปรากฏว่าเมียยังไม่ตื่นปลุกเท่าไหร่ก็นิ่ง
บอกเพื่อนข้างห้องให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ
เสียชีวิตฮะ ปวดปวดท้องปวดใต้ซี่โครงอะไรประมาณนี้ แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็น

เขาก็บอกว่าคือก็มีบ้างจังหวะที่เมียเสียงดัง
อาจจะเอามือแบบจับไปที่คอเมียอะไร

เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
เป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายส่งตัวดำเนินคดีนะครับ
และช่วงสายที่ผ่านมาตำรวจสนทองหล่อ
คุมตัวนายเจษฎากรเนี่ยนะฮะฝากขังที่ศาลอาญากรุงเทพใต้
โดยที่ญาติของผู้ก่อเหตุนั้น
เขาไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนถ่ายภาพ

เอาถุงพลาสติกคลุมหน้าเพื่อปิดบังใบหน้าด้วยนะครับ
ส่วนผู้ตายชนสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลจุฬา
ญาติยังไม่ได้มีการติดต่อขอรับศพ

มีลูกด้วยเนี่ยใช่ไหมฮะ พอเล่าแท้เลย ใช่ค่ะ เออ